โอ้โหคนนี้เด็กหญิงวัยเพียงเก้าขวบนะครับ

สามารถเก็บเงินส่งคืนเจ้าของนะครับ
ภายในกระเป๋าเงินสดเนี่ย
ก็มีเงินอยู่ประมาณแสนบาท
พร้อมกับทองรูปภัณฑ์น้ำหนักถึงหกบาทเลยนะ

คนนี้แหละครับที่เห็นอยู่นะครับ
ก็เมื่อช่วงบ่ายทุกวันที่ผ่านมานะครับ

ได้โพสต์คลิปวิดีโอเป็นภาพเงินสดแล้วก็ทองรูปภัณฑ์
รวมถึงเจ้าของทรัพย์สินที่กำลังรับมอบทรัพย์สินคืนทั้งหมดนะครับ
ได้คืนจากเด็กหญิงคนหนึ่ง
นี่แหละโดยผู้โพสต์ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า

ชาวจังหวัดภูเก็ตได้เบิกเงินสดจากธนาคารนะครับ

เพื่อไปนำเงินไปรักษาสามีที่ป่วยอยู่ที่โรงพยาบาล
โดยเธอครับขับขี่รถจักรยายนต์กลับบ้านแล้วทำกระเป๋าถือ

ขณะที่ขับขี่รถไปหาญาติที่บริเวณริมหาดกรรมลา
ซึ่งในระหว่างนั้นครับเกิดฝนตกหนักด้วย
ไม่ทราบว่าทำกระเป๋าหายหล่นเอาไว้ที่ไหน
ต่อมาครับเด็กหญิงปียรัฐบุตรแขกอายุเก้าขวบ
นักเรียนชั้นปสามโรงเรียนเทศบาลเชิงทะเล
คนนี้นี่แหละครับเก็บกระเป๋าใบนี้ได้นะครับ
จึงนำไปให้ผู้ปกครองก็ถือว่าเคราะห์ดีนะครับ
ในกระเป๋าเนี่ยมีโทรศัพท์มือถือของนางหนูคล้ายอยู่ด้วย
เมื่อนางหนูคล้ายโทรติดต่อเข้าไป
จึงสามารถประสานงานในการส่งคืนทรัพย์สินกันได้
อย่างรวดเร็วก็สบายใจได้ ใช่
ซึ่งนอกจากเงินสดแล้วนะครับที่กล่าวไปเนี่ย
ก็ยังมีทองรูปภัณฑ์น้ำหนักหกบาทอีกด้วย
ถือว่ามูลค่ามหาศาลเลยนะคะ
ตอนหายไปนี่คงกระวนกระวายใจน่าดู
ซึ่งนางหนูคล้ายครับก็ได้มอบสินน้ำใจให้เป็นเงินสดนะครับ

เพื่อเป็นกำลังใจในการทำความดีต่อไป
รายการตลอดข่าวเช้านี้ของเราก็ร่วมให้กำลังใจนะครับ
ปรบมือสำหรับผู้ที่ทำความดีแบบนี้
ไม่ใช่แค่พวกเรานะทีมงานช่างภาพก็ปรบมือด้วย